แกงหัวตาลเป็นแกงกะทิเครื่องแกงแดงของคนไทยเชื้อสายมอญ นิยมทำกินกับขนมจีนในช่วงที่จัดงานบวช มีรสชาติถูกปากคุ้นลิ้นคนไทยเชื้อสายมอญเป็นอย่างดี
เพราะเป็นอาหารพื้นถิ่นโบราณโดยเฉพาะในพื้นที่นครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี โดยแกงหัวตาลจะอร่อยมากน้อยเพียงใดขึ้นกับฝีมือการเลือกใช้เนื้อหัวตาล และการนำมาแกง
ซึ่งรสชาติของแกงหัวตาลที่อร่อยจะต้องมาจากเนื้อตาลที่เป็นตาลขมติดลิ้นหน่อยๆไม่ใช่ตาลคืนหรือขมมากเกินไป